มารับผิดชอบหน่อยคือมาพุ่งชนรั้วบ้านของเขาเป็นรูโหวแบบคนมุดเข้าไปได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปดูนะคือมันเสียหายจริงอะ
ประตูก็เปิดไม่ได้แล้วอะแล้วปรากฏว่าพอก่อเหตุเสร็จเอาหนีหายไปไหนไม่รู้นะคะ
ดูคลิปกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานหน่อยนะคะว่าทำไมเขาถึงต้องเรียกร้องเอากลับมาใช้หน่อยนะคะ
พี่พี่โบว์คะแล้วก็เหมือนเมื่อกี้หลังเกือบเหตุเขาลงมาปะ
มาเนี่ยคือมาดูว่ามันเสียหายใช่ไหมก็น่าจะมีการเรียกเจ้าของบ้านหรืออะไรอะ
มาคุยกัน พี่ปอแต่ถ้าลงมาคุณต้องเห็นว่าบ้านเขาพังนะ
ใช่เห็นแน่นอนแต่อันนี้อาจจะมาเช็ครถตัวเองอย่างเดียว
อ้าวตายแล้ว แล้วพอหลังจากที่เช็คเสร็จก็ขึ้นรถขับหนีไปเลย
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงประมาณเกือบห้าทุ่ม
ซอยสุนทรสารทูลสี่ถนนสุขุมวิทตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
แล้วการชนครั้งนี้มันทำให้กำแพงบ้านพังผนังปูนมันก็พังลงมาเป็นรูโบขนาดเท่าตัวคนมุดเข้าไปได้อะ
นอกจากนี้หลังจากการชนแล้วคือประตูรั้วเขาเลยเปิดไม่ได้อะค่ะแต่รถยนต์คันนี้ไร้ความรับผิดชอบ
ขับหนีไปทางซอยบุญสิริจังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะเนี่ยชนแบบนี้
ผู้เสียหายเขาก็เลยมาโพสต์โซเชียลเรียกร้องว่ารถยนต์คันนี้ที่ก่อเหตุมารับผิดชอบหน่อย
ตอนนี้นำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความไว้ที่สนปากน้ำแล้วค่ะ
เพื่อจะได้ดำเนินคดี นางแก้วเจ้าของบ้านเขาเล่าอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกลูกสองคนได้ยินเสียงรถชนกำแพงเนี่ยดังมาก
บ้านถึงกับสั่นเลยนะสองคนพี่น้องรีบวิ่งออกมาดูหน้าบ้าน
ก็เห็นว่ากำแพงพังแล้วแสงไฟหน้ารถคันก่อเหตุ
ก็ส่องผ่านผนังที่แตกเป็นรูโบ แม่รีบวิ่งตามออกมาดู
เห็นรถคันก่อเหตุถอยแล้วก็ไปเลยค่ะส่วนกำแพงบ้านที่พังเนี่ย
เสียหายหนักจริงประตูรั้วเปิดไม่ได้แล้วก็เลยเอารถยนต์เข้าออกไม่ได้ด้วย
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าคนทั้งซอยตกใจกันหมดแห่ออกมาดูนึกว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังดีที่พลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถคันเกิดเหตุ
แล้วไปเจอแม่ค้าท้ายซอยแจ้งเบาะแสค่ะ บอกว่ามีรถยนต์ขับผ่านมา
เห็นหน้ารถเนี่ยพังยับเยินเลยแล้วก็หนีไปอีกทาง
คาดว่าน่าจะเป็นรถคันนี้แหละแล้วก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ด้วย ค่ะ
เรื่องต้นประตูรั้วบ้านตอนนี้จนถึงตอนนี้ยังเปิดไม่ได้
ก็ต้องเอาแผ่นสังกษีมากันรูโบแบบนี้เอาไว้ก่อน
แล้วเขาบอกว่ากำลังไล่หากล้องวงจรปิดเพิ่มเพราะว่าตำรวจบอกว่าผู้เสียหาย
ต้องหาป้ายทะเบียนให้ได้มายืนยันก่อนถึงจะตามตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ
ฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ เท่าที่ดูกล้องวงจรปิดน่ะ
อ่าเบื้องต้นอะเขาอะเหมือนหลบเข้ามาจากรั้วที่จอดรถใช่ไหมคะ
ลานจอดรถมันอยู่ติดกับบ้านเขาหลบเข้ามาซึ่งมันชิดมากเลยชิด
แล้วเขาก็น่าจะไปเจอกระถางหน้าบ้านของใครก็ไม่รู้ว่าใน นึงแล้วก็ก็เหินอืม
เพราะมันมีรถสวนมาอีกฝั่งหนึ่งรถมันสวนมาพอดีมันก็เหิน
เพราะหน้าบ้านตัวเองเนี่ยก็มีตรงไอ้เนี่ยนะมิเตอร์น้ำ
มีท่อมอเตอร์น้ำอยู่ ระบบปูนไว้เขาน่าจะเหินด้วยอืม
ครับ แต่เท่าที่ดูกล้องเขาลงมาดูนะคะลงมาดูแต่เขาก็ถอยหนีไปเลย
ก็นั่นแหละลงมาดูแต่ก็ไปอะนะคะตอนนี้เขาบอกว่า
รายงานล่าสุดคือเจอรถยนต์คันที่ก่อเหตุและคนขับแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างเจรจาให้มารับผิดชอบค่าเสียหายในการซ่อมกำแพงค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจเขาจะสอบปากคำคนขับรถยนต์
หาสาเหตุการขับมาชนกำแพงแล้วหนีว่าเป็นเพราะเมาหรือเปล่า
แล้วก็จะตรวจสอบว่ารถยนต์คันนี้ไม่ได้ต่อภาษีรถยนต์ประจำปีด้วย
คือคงกลัวมีความผิดหลายอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยหนีไปก่อนนะคะ
เอาเป็นว่าเจอตัวแล้วคิดในแง่ดีอย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวให้โอกาสพี่เขาได้ชี้แจงคนขับรถเขาอาจจะตกใจ
แล้วแบบไปตั้งสติแต่เชื่อว่าตอนนี้น่าจะหายตกใจแล้ว